เรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะกรณีที่มีนักศึกษาสาว
เขาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้เพื่อเตือนภัยและเป็นอุทาหรณ์
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอนั่งรถไปลงที่บขศเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ต้องนั่งรถจักรยานยนต์ต่อเข้าไปที่มหาวิทยาลัย
แต่รถจักรยานยนต์ก็คิดราคาเหมาค่อนข้างแพง
มีคุณลุงคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วมาบอกว่าเดี๋ยวลดราคาให้จากห้าร้อยเนี่ยเอาแค่สองร้อยก็พอ

ก็นั่งชวนคุยแล้วก็ลุงคนนี้พกมีดไว้ด้วย
ก็ส่งข้อความบอกเพื่อนรุ่นพี่ให้มาช่วยหน่อย
พอเพื่อนรุ่นพี่มาคุณลุงคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีหายไป เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมแล้วก็คุณลุงคนนี้ถูกจับแล้วด้วยนะคะนักศึกษาสาวที่โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้
เขาเป็นนักศึกษาสาวสองเขาเป็นสาวประเภทสองนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหกกันยายน
เดินทางกลับมหาวิทยาลัยที่จังหวัดอุบลราชธานี
เดินทางจากบขศปราศาสตร์ประมาณสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที
นั่งรถบขศสายนครราชศรีมาอุบลราชธานี
ไปถึงบขศเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
พอลงรถปุ๊บก็จะไปหาวินมอเตอร์ไซค์
เพื่อจะนั่งต่อไปที่มหาวิทยาลัยคือตอนนั้นก็มืดแล้วไม่
เขาก็เลยบอกว่าคือวินแต่ละคนก็คิดราคาเหมาอะห้าร้อยเนี่ย
ก็ไลน์ไปหาเพื่อนให้มารับนั่งรอเพื่อนอยู่
มีลุงวิน คุณลุงผู้สูงอายุขี่รถจักรยาน
ยนต์มาแล้วมานั่งใกล้ใกล้บอกว่าเดี๋ยวไปส่ง
ลดให้จากห้าร้อยเอาแค่สองร้อยพอ
แต่ต้องไปมีอะไรกันก่อนนะเนี่ยมีนักศึกษาสองสามคนเคยยอมเคยทำแบบนี้
เปิดโรงแรมใกล้ใกล้บขศสิเดี๋ยวคิดค่าพาไปห้าสิบบาท
คิดค่าพาไปด้วยนะ คิดค่าพาไปห้าสิบบาท เดี๋ยวให้เธอจ่ายค่าห้องเอง
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีผู้โดยสารเลยนะคะตอนนั้นผู้โดยสารนั่งกันอยู่แค่สองสามคนไง
กลัวไม่กล้าตะโกนขอความช่วยเหลือเพราะลุงวินคนนี้มีมีดพกไว้อยู่ที่เอว
เป็นมีดสั้นนะคะเธอก็กลัวไงกลัวถูกฆ่ากลัวถูกข่มขืน
ลุงคนนี้พูดหวานล้อมตลอดเลยนะอวดอ้างสรรพคุณตัวเองทุกอย่างสิ่ง
วดอ้างขนาดอะไรของตัวเองทุกอย่างสิ่งโอ้โหเธอบอกว่าวิธีเดียวที่จะเอาตัวรอดต้องถ่วงเวลา ชวนลุงคุยไปเรื่อยๆเพราะเพื่อนกำลังจะมารับแล้ว แล้วก็เลยเอามือถือถ่ายคลิปสั้นครับ
ให้เพื่อนดูจนเพื่อนรุ่นพี่มารับแล้วลุงก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีหายไป
แต่ช่วงจังหวะที่เธอคุยอยู่กับลุงแล้วลุงพยายามหวานล้อมมันมีคลิปค่ะ

มันก็ใช่แต่ว่าหนูไม่อยากมี หนูไม่ชอบอะไรแบบนี้อะค่ะ
ไม่ชอบเรื่องเซ็กซ์เลย
แค่ไปส่งหนูอย่างเดียวเนอะหนูไม่ต้องทำ

ไป ส่งกลับก็กลับ ดูแล้ว

แล้วก็กลับเลยเนาะไม่ต้องทำอะไร
หนูไม่เชื่อใจ

โอ้โหปูนี้แล้วก็เนอะ
แล้วฟังจากเหตุการณ์ต่อรองเนี่ยตะลุงนี่ก็โอ้โห

แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าต้องตรวจสอบก็คือ

นี่เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบเลยนะมันโขกราคาเกินไปไหมนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับน้องเขาก็ช่วงเวลานั้นที่คุย
เพื่อจะถ่วงเวลาตะลุงคนนี้ไปเรื่อยนะครับ
ก็ส่งไลน์ให้เพื่อนแล้วเพื่อนรุ่นพี่ก็มารับนะครับ
พอเพื่อนรุ่นพี่มารับตะลุงคนนี้ก็รีบขี่จักรยานยนต์หนีไปเลยนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพเดชอุดมติดตามจับกลุ่มตัว ลุงวินหื่นรายนี้ได้แล้วนะครับ
ห้าสิบสองปีแล้วอะ อายุห้าสิบสองปีแล้วนะครับซึ่งสารภาพว่า ตกใจเหมือนกันที่รู้ว่านักศึกษาสาวคนนี้เป็นสาวประเภทสอง ค่ะ อื

คุณก็ทำกับเขาไม่ได้ต่อให้เขาเป็นผู้ชายคุณก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
ถูกดำเนินคดีข้อหาคือกระทำอนาจารย์ด้วยวาจาและพยายามล่อลวงให้ไปมีเพศสัมพันธ์ทำให้ผู้เสียหายเสียขวัญนะครับ
ส่วนน้องนักศึกษาคนนี้อายุยี่สิบสามปีนะครับเรียนคณะวิศวะเครื่องกลบอกว่า
หลังจากที่โพสต์เฟซบุ๊กไปมีคนมาแสดงความเห็นว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับเธอเลยหลายคน
และที่ไปแจ้งความเอาไว้ก็เพราะไม่ต้องการให้ตาลุงคนนี้ไปทำแบบนี้กับผู้โดยสารคนอื่นอีก
อะไรเฉยๆไม่คิดว่าเรื่องจะแดงขนาดนี้ แล้วก็ ทุกอย่างก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายดำเนินต่อไปค่ะ ตอนแรกเนี่ยลุงไม่ทราบค่ะว่าหนูเป็นสาวประเภทสองลุงก็มาตื้อได้สักพักค่ะ พอหนูแบบว่าเอ๊ะลุงเริ่มแปลกๆ
แล้วนะอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่าลุงคะ อย่ามายุ่งกับหนูเลยหนูเป็นสาวประเภทสองนะอย่างเงี้ย หลังจากนั้นไม่ได้ผลค่ะพี่ลุงรุกหนักกว่าเดิม
ไม่ให้เกียรติเราเลยหลังจากนั้นเนี่ย คือข้อคิดที่เราได้จากตรงนี้คือ ถ้าหากว่าทุกคนอยู่ในกรณีนี้เนี่ย ห้ามอ้างว่าตัวเองเป็นสาวประเภทสองเด็ดขาด
เพราะว่าคนที่เขามีลักษณะประเภทนี้แบบ คุกคามทางเพศ
ใช่เขาจะไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นเพศไหนอะไรยังไง
แค่คุณสามารถทำให้เขาสำเร็จความใคร่ได้ นั่นคือเป้าหมายของเขาก็พอค่ะ
ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าฝากถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารด้วยนะ
ตรวจสอบให้หน่อยสิคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้น
หรือแบบการดูแลความปลอดภัยแถวนั้นมันควรจะมีมากกว่านี้
เพราะว่าคนก็ขึ้นโรงรถอยู่บ่อยไงบางทีมันค่ำมืดแล้วด้วย
มันก็จะเกิดอันตรายในลักษณะแบบนี้ได้
เรื่องของราคาด้วยนะฮะไม่รู้จะคันนี้คันเดียวหรือเปล่า
ลุงวินก็เป็นวินเถื่อนนะ อ่าเนี่ยเห็นไหม
แล้วบางทีก็อาศัยจังหวะแบบนี้คือคนจำเป็นแล้วอะ

เรียกห้าร้อยอย่างนี้จำเป็นต้องไปอย่างนี้มันโขกสับกันเกินไป